ความรู้ความสามารถเขาบอกว่าเขาสามารถผลิต
รถบิ๊กไบค์แล้วก็รถจักรยานยนต์สามล้อขายได้ด้วยนะ
คนที่เขาสู้ชีวิตไม่จบลงง่ายอยู่แล้ว
เพราะว่าเรื่องของการสู้ดิ้นรน

คนหนึ่งชื่อคุณมาโนธบำราชภัยอายุสี่สิบสองปี
และคุณพัชราพรศรีอนุษย์อายุ สี่สิบสอง ปี
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งแปดห้าหมู่สิบห้า
บ้านทัพกระบือใหม่ตำบลสำรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เอาไปดูซิว่าเขาทำอะไร
เขาตัดสินใจกลับบ้านเกิดหลังเจอพิษโควิดสิบเก้า
มาเริ่มประกอบอาชีพกันใหม่เลย
ก็คือเนี่ยฮะรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง

คือทำไปทำมาเนี่ยนะฮะก็มีอะไรบ้างอะ
แต่ทีนี้รายได้มันก็ยังไม่พออยู่ดี
ก็เลยคิดคิดต่อจะทำอะไรกันดีนะ

ไม่ย่อท้อครับมองหาอาชีพใหม่จนหันมาต่อยอด
ด้วยการลองประดิษฐ์
เอายางรถยนต์เนี่ยนะฮะมาประดิษฐ์เป็นรถมอเตอร์ไซค์

ได้รับการยอมรับแล้วก็สนใจ
ผู้สั่งซื้อมาโอ้ยเขาบอกว่าซื้อเป็นสิบคันแล้ว
หน้าตามันเป็นไงเดี๋ยวได้เห็นนี่แบบนี้
เอาไว้ให้เด็กนั่งเล่นไง น่ารักดีนะสีสันสวยงาม

เป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

เขาบอกว่ามีคนมาติดต่อขอซื้อเยอะเลย

เขาบอกว่าจะเป็นบิ๊กไบท์รถไถรถถัง
ก็คันละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท

ลิตออกมาจากยางรถยนต์ทั้งนั้นเลย ราคาก็ขึ้นอยู่กับแบบนั่นแหละอนาคตเขาบอกว่าโอ้ ใช่
ผมประสบความสำเร็จแบบนี้แล้วเดี๋ยวผมต่อไปผมจะทำเป็นอันนี้เลยครับคุณชนะครับเป็นรถไฟและเฮลิคอปเตอร์ อะไรคะ
บิน ขึ้นไปเลย ทั้งหมดทั้งมวลเป็นของเล่นนะฮะ ไม่สามารถบินได้จริงครับ เดี๋ยวนะเฮลิคอปเตอร์เหรอ
คุณผู้ชมฮะสนใจก็ติดต่อไปได้๐๖๑๖๒๓๕๖๒๗ผมว่าเอามาให้ดูเนี่ยเป็นกำลังใจให้ใครหลายคนที่รู้สึกว่ามันสิ้นหวังจริงนะสำหรับช่วงนี้
คือคุณมาโนธแกบอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยคิดประดิษฐ์ยางรถยนต์มาทำเป็นลักษณะแบบนี้
ประมาณสักหกเดือนแล้วตั้งแต่ช่วงโควิดระลอกแรกนะครับเขาศึกษามาจากในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
คือเขาคิดไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ลองทำขายดูแต่พอมีโอกาสได้ลองทำดูเขาก็โอ้แบบนี้ทำมาตั้งนานแล้ว
นี่ไงคือถ้าได้ทำมาตั้งนานแล้วป่านี้รวยไปแล้วแต่มาคิดขายเอาตอนนี้แต่ก็สร้างรายได้เป็นอย่างดี
เขาบอกว่าลูกค้าชอบมากเลยชอบแล้วก็สั่งซึ่งการลองทำดูของเขาเนี่ยฮะมีทั้งแบบมอเตอร์ไซค์สองล้อสามล้อบ้าง
แล้วบางคนนะทำเป็นกระถางต้นไม้แบบนี้ อันนี้เป็นกระถางต้นไม้แล้วคือพอเอาไปวางหน้าบ้านเรียงมันก็สวยดีอะคุณ
ใช่เอางี้ละกันคุณผู้ชมครับผมบอกแบบนี้ลองลองติดต่อดูไปไหมผมบอกเบอร์ไปแล้วนะเพราะ ฉะนั้นนะครับใครที่ชื่นชอบลักษณะอะไรแบบนี้ก็ลองติดต่อโทรไปสอบถามกันดูได้ ค่ะอา
ถูกต้องแล้วคือเป็นการแบบว่าหาไอเดียหรือว่าความชอบของตัวเองเอามาประกอบเป็นอาชีพได้เหมือนกันเนาะคุณผู้ชม